คุณผู้ชมช่วงนี้มาดูสถานการณ์โรคโควิด

ไทยรัฐทีวีเราเนี่ยจะขึ้นกราฟิกให้ดูมุมจออยู่แล้ว
ว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทย
มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมเท่าไหร่
เสียชีวิตเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
แต่ทีนี้อยากพาคุณผู้ชมไปดูดราม่าที่มันเกิดขึ้นกันหน่อย
ล่าสุดคลิปนี้เนี่ยคนแชร์กันเยอะมากด่ากันเยอะด้วย

การบินไทยสีม่วงนี่แหละค่ะเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี

เป็นนาทีที่พนักงานบนเครื่องบินเนี่ย
ต้องล็อกตัวผู้โดยสารชาวจีนคนหนึ่งคือต้องล็อกติดกับเก้าอี้ที่นั่งเลย
เพราะว่าเนี่ยค่ะ เขาอยู่เขาอยู่เก้าอี้บังแล้ว
เห็นมือมือโผล่มานิดนึงนั่นนะคะคือเขาโดนกดลงไปที่เก้าอี้แล้ว
เพราะว่าผู้โดยสารรายนี้ไปไอใส่เจ้าหน้าที่คือไอแบบตั้งใจไอใส่เลย

แล้วคือเขามาจากเดินทางจากประเทศจีนด้วยไง
คือเราก็เป็นกังวลกันอยู่แล้วอะค่ะ
คลิปนี้คนแชร์ออกไปเยอะมากนะคะ
จนทำให้พนักงานต้อนรับห้าคน
ต้องล็อกตัวผู้โดยสารคนนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ในคลิปคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงผู้หญิงแบบแวบออกมาด้วย

ทางพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็พยายามที่จะสงบสติอารมณ์เธอ

เรืออากาศเอกปรารถนาพัฒนสิริผู้อำนวยการใหญ่
ฝ่ายความปลอดภัยความมั่นคงและมาตรการมาตรฐานการบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน

คือผู้โดยสารเนี่ยต้องรอการตรวจคัดกรองค่อนข้างนานกว่าจะลงจากเครื่องได้
เพราะอย่างที่บอกมันก็บินมาจากประเทศจีนก็ถือเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะ
เราเองในฐานะที่เป็นประเทศที่จะรับคนเข้ามาก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดหน่อย

แล้วด้วยความที่มันนานนะคะผู้โดยสารรายนี้เลยไม่พอใจ
โมโหมากโวยวายอยากจะลงเครื่องแล้วก็ลงไม่ได้
สุดท้ายก็เลยงัดไม้เด็ดที่ตัวเองคิดว่าเด็ดมาก
ก็คือไอใส่หน้ากากอนามัยของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
คือเครื่องบินเนี่ยลงที่เซี่ยงไฮนะฮะลงที่เซี่ยงไฮเป็นวันแรกนะครับที่สนามบินเซี่ยงไฮ
มีมาตรการตรวจคัดกรองผู้โดยสารที่มีประวัติเดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
คืออิตาลีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและอิราณ
เครื่องบินทุกลำต้องตรวจหมดนะครับ
ถ้าเดินทางเข้ามาหรือว่ามาต่อเครื่องที่เซี่ยงไฮ
จะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นบนเครื่อง
ก็เรียงลำดับจากเวลาที่เครื่องบินลงจอดโดยสายการบินที่ยังไม่ได้ตรวจ
ก็ต้องไม่เปิดประตูให้เขาลงต้องรออยู่ก่อนนะครับ
ทีนี้บนเครื่องลำนี้ต้องรออยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมง
แต่ก็ทุกลำเขาก็ลอยอย่างนี้แต่ว่าผู้โดยสารคนนี้ไม่พอใจ
แล้วก็อยากจะลงให้มากก็หาวิธีการก็คือไปไอใส่หน้าพนักงานต้อนรับหญิง

ก็เลยต้องมาระงับกันด้วยวิธีแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วผู้โดยสารคนนี้
ก็ยอมนั่งลงกับที่เพื่อรอการตรวจคัดกรองตามขั้นตอน
ส่วนความกังวลของคนไทยเรานะคะสำหรับประเด็นแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้นะคะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาบอกว่า
แรงงานไทยที่กลับจากเกาหลีใต้ล็อตล่าสุดที่มีเจ็ดสิบคนนะคะ
หลบหนีจากด่านกักตัวเพื่อตรวจโรคที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่มีข้อมูลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของทุกคน
สั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเร่งติดตามตัวแล้ว
แล้วก็ขอให้แรงงานกลุ่มนี้มารายงานตัวต่อสาธารณสุขจังหวัดภายในสามวันด้วย
ไม่อย่างนั้นจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายโรคติดต่อ
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองแสนบาทนะคะ
โทษหนักนะฮะเพราะว่ามีประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
สี่ประเทศกลุ่มเสี่ยงนะ รวมทั้งเกาหลีเนี่ยใช่ไหม ค่ะ
จีนอิตาลีอิราณว่าคุณมาคุณต้องมีการกักตัวก่อนนะครับ